ชี้มาอย่างนี้เลยบอกชะตาขาดนะ

ซื้อทูบเทียนพรรษาไปถวาย
แล้วก็เอาน้ำมันเชื้อเพลิงไปถวายด้วย
ก็ไปซื้อมาน้ำมันแบบสามสิบลิตรอะค่ะ
ตั้งไว้ในห้องนอนไฟคลอกตายคาบ้านนะคะ

เหมือนภรรยาทำน้ำมันหกแล้วไปโดนประกายไฟตายเลยค่ะ
ความจริงจะเอาไปถวายเหรอ จะเอาไปถวายค่ะ
ไม่ทันถวาย ไม่ทันถวายตายซะก่อนนะคะ
เหตุไฟไหม้นี่เกิดที่ห้องพักเจ้าหน้าที่อบตหนองบัวใต้นะคะ
ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อคืนนี้ค่ะ
ผู้ตายคือนายสุภวัฒน์อติรัตนวงศ์หรือว่านายตึงอายุห้าสิบปี
เป็นหัวหน้าฝ่ายออกแบบและควบคุมอาการกองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวใต้
เจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งโรงพยาบาลนะคะ
สภาพก็คือไหม้หมดเลยทั้งตัวค่ะ
มือขวาเนี่ยไม่เกรียมอยู่ในท่ายกขึ้น
ตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรนะคะพิสูจน์หาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
หลังเกิดเหตุค่ะนางโสภาภรรยาของคนตายค่ะ
ร้องไห้แทบขาดใจเพราะทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เนี่ยเอามือเคาะลงเรียกร่างอันไร้วิญญาณของสามีนะคะ
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
สภาพก็คือบ้านเสียหายเกือบทั้งหลังคือไฟไหม้วอดจริงอะค่ะ
สอบถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ไฟในบ้านใช้การไม่ได้มาสองวันแล้ว
ให้คนไปซื้อน้ำมันดีเซลมาไว้ใช้จุดตะเกียงในช่วงกลางคืน
แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้
ทีมข่าวไปคุยกับนายวีรศักดิ์พี่ชายคนตายนะคะเขาบอกว่า
ผมไม่เชื่อหรอกว่านี่จะเป็นอุบัติเหตุ
ผมเจอพิรุธเยอะบ้านหลังเกิดเหตุมันเป็นบ้านชั้นเดียว
แต่พอไฟไหม้ภรรยาบอกวิ่งไปเรียกคนมาช่วย

แล้วทำไมน้องชายถึงไม่สามารถลุกขึ้นวิ่งหนีออกมาจากบ้านพักที่เกิดเหตุได้เอง
พี่ชายตั้งข้อสงสัยแบบนี้เลยนะคะว่า
นี่เป็นการวางแผนเอาเงินประกันหรือเปล่า
เพราะว่าภรรยาหรือว่าน้องสะพ้ายเขาเนี่ย
มีหนี้สินติดตัวชอบเล่นการพนัน
ชอบซื้อลอตเตอรี่ครั้งละมาก

สามีคนเก่าของน้องสะพ้าย
ก็เกิดอุบัติเหตุมาก่อน
เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตมาก่อนก่อนจะมาคบกับน้องชายเขาเนี่ย

ทำไมบ้านชั้นเดียวถ้าไฟไหม้ทำไมเขาจะวิ่งเขาจะออกมาไม่ได้
สาเหตุทำไมเขาออกมาไม่ได้มันเป็นบ้านพื้นชั้นเดียว
ไฟไหม้มันต้องลุกออกมาได้ใช่ไหมครับเสร็จแล้ว

เขาบอกว่าคุณบอกว่า
วิ่งไปหาคนมาช่วย

ทีนี้จังหวะที่พี่ชายคนตายกำลังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอยู่อะค่ะ
ภรรยามายืนอยู่ข้างหลังนะพี่อุ๋ย

พี่มาว่าฉันได้ยังไงมากล่าวหาฉันได้ยังไงแบบนั้นเลยอะค่ะ

โอเคเดี๋ยวคุยกับพี่เขาด้วย

เจ้าหน้าที่ก็กั้นเชือกอะไรพวกนี้ไว้ใช่ไหม ใช่ค่ะในที่ก่อเหตุในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ไปคุยกับคุณอิ๋วหรือคุณโสภาภรรยาคนตายนะคะเธอบอกว่า
อาทิตย์ก่อนไปทำบุญด้วยกันกับสามีที่วัดหนึ่งจังหวัดขอนแก่น
หลวงพ่ออยู่ก็เดินเข้ามาแล้วพูดคำว่า
ชะตาขาดนะแล้วเอานิ้วชี้ไปที่สามีเธอ
หลวงพ่อบอกให้เอาทูบเทียนพรรษาขนาดใหญ่ไปถวายวัด
และให้เอาน้ำมันเชื้อเพลิงไปบริจาคทำบุญทำทานด้วย
สามีก็เลยให้ลูกน้องที่ทำงานไปซื้อมาตั้งไว้ที่บ้านพักสามสิบลิตร
วางถังน้ำมันอยู่ในห้องนอน
แล้วเป็นจังหวะที่บ้านไฟดับมาสองวันแล้วก็เลยต้องจุดตะเกียง

ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดแล้วก็เห็นไฟ ลุกไหม้ เอ่
คิดว่าสามีน่าจะทำน้ำมันหกในห้องนอน
น้ำมันมันไหลนองเต็มพื้นแล้วไปโดนประกายไฟในบ้าน

สามีวิ่งหนีออกมาไม่ทัน
ฉันก็เลยวิ่งไปเรียกคนมาช่วย
แต่สามีถูกไฟคลอกก่อน

ผู้สื่อข่าวก็เลยถามนะคะว่าแล้วประเด็นที่พี่เขยเขาตั้งข้อสงสัยว่า
มันเขาเทมันเลยหกน้ำมันเลยไหลเข้าไปในบ้านแล้วไหลนง
ทีนี้ปลั๊กไฟอยู่ตรงนั้นมันก็แผลบน้องเขาก็เห็นอยู่แล้ว
มันก็พึบขึ้นเลยอะตึมเอาไม่ทันเลยอะ
ผัวตัวเองใครจะไม่รักอยู่ด้วยกันมา
แม่จะมาฆ่าเอาทำไมแต่มันเหตุสุดวิสัย
แล้วบางทีเขาก็เลยมองว่ามีน้ำมันเขาเลยนั่นอะ
แต่ก็ให้ทางเขาพิสูจน์ไปใช่ไหมตามความไอ้นั่นก่อน
ได้คุยกับพนักงานอบตที่เป็นเพื่อนกับผู้ตายนะคะคุณเกรียงไกรเขาก็บอกว่า
บ้านคนตายไฟดับมาสองวันแล้ว
คนตายก็เพิ่งจะซื้อน้ำมันใส่แกลลอนมาเพราะพระทักว่าดวงไม่ดี
ก็เอาไปเล่าให้เพื่อนที่ทำงานฟังเหมือนกันว่าเออเนี่ยซื้อมาแล้วล่ะ

แล้วเขาก็แจกจ่ายน้ำมันให้กับชาวบ้านไปทำบุญบางส่วนด้วย
ถ้าถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
เพื่อนก็บอกว่าเขาก็คบหากันมาได้สี่ปีแล้วนะ
ทั้งคู่ก็ดูปกติดีไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรกัน
ครับเหมือนว่าคอขาดอะไรครับแกก็ไปเห็นพระพระท้วงว่า ว่าแกคออันนั้นนะครับน้องไม่ดีแกก็เลยบอกให้แกแนะนำอะไรอย่างนี้
นะครับ มีทะเลาะกันบ้างไหม แกก็ไม่แน่แหละครับ
ปกติ เบื้องต้นตำรวจ
ว่าเดี๋ยวจะเข้าเก็บหลักฐานภายในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะประสานเจ้าหน้า
ที่กองพิสูจน์หลักฐานหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่
แท้จริงก่อนที่จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ